ขอพูดถึงข่าวคราวในวงการบันเทิงหน่อยค่ะและเป็นวงการบันเทิงที่เกาหลีใต้
เป็นข่าวดังมากแล้วก็เป็นเรื่องที่มันกระทบกระเทือนจิตใจแฟนคลับหัวหน้าฮงอะค่ะ
คือพระเอกท่านนี้ดังมากนะคะพระเอกดังแดนกิมจิ
รอยยิ้มมหาเสน่ห์ของเขาแล้วเขามีรักยิ้มแบบน่ารักมาก
ฉันดูตั้งแต่ซีรีส์สตาร์ทอัพเป็นแฟนคลับเขาแต่ว่าตอนนี้ที่ดังสุดสุดเลยมาเป็นพระเอกเต็มตัวก็คือ
โฮมทาวน์ชัชช่า ครับ กำลังจะดูเลยอะยังไม่มีเวลาดู
เพราะทุกคนบอกต้องดูเรื่องนี้ดิฉันติดเขาตั้งแต่สตาร์ทอัพตอนนั้นเป็นพระรอง
แต่วันนี้มันเป็นประเด็นร้อนก็เพราะว่ามีผู้หญิงคนนึงนะคะ
เขามาอ้างว่าเป็นอดีตแฟนของพระเอกคนดังคนนี้คิมซอนโฮ
แล้วเขาบอกว่าพระเอกดังคนนี้ก่อนหน้านี้เคยคบหากับผู้หญิงคนนี้ใช่ไหมคะ ครับ
แล้วก็เคยบอกว่าจะแต่งงานกันแต่ผู้หญิงคนนี้เกิดท้อง
แล้วก็พระเอกดังบอกว่าให้ไปทำแท้งสิแล้วเดี๋ยวจะแต่งงานด้วย
แต่สุดท้ายไม่ยอมแต่งงานด้วยแล้วก็เลิกกันไปเลยทิ้งกันไปเลย
อันนี้เป็นกระแสข่าวคนก็รอฟังการชี้แจงจากคิมซอนโฮนะคะ
รอฟังแล้วรอฟังเล่ารอฟังจากต้นสังกัดสุดท้าย
โอ้โหเรื่องนี้ทางหัวหน้าฮงคนนี้ก็โพสต์ชี้แจง
เป็นข้อความภาษาเกาหลีใต้อะนะคะ ก็เป็นข้อความในลักษณะที่ว่า
หญิงสาวที่ใช้ชื่อตัวย่อเอ ออกมาโพสต์พาดพิงถึงนักแสดงเคเนี่ยค่ะ
ตัวคิมซอนโฮเขาโพสต์บอกว่าขอโทษ
เนื้อหายาวนะคะขออนุญาตสรุปแบบนี้
เนื้อหาก็คือขอโทษที่ออกมาพูดช้า

แต่ขอโทษอย่างเดียวเน้นขอโทษขอโทษที่ทำให้ทุกคนผิดหวัง
แล้วบอกเลยว่าเคยมีความรู้สึกดีดีกับผู้หญิงคนนี้จริงจริงครับ
แต่ระหว่างที่สัมพันธ์กันมีความสัมพันธ์กันคบหากัน
ผมทำร้ายเธอเพราะขาดการพิจารณา หวังว่าจะได้พบกับเธออีกครั้ง
เพื่อกล่าวคำขอโทษอันนี้ดิฉันย่อนะคะครับ
คือแฮชแท็กคิมซอนโฮเนี่ยติดเทรนด์ทวิตเตอร์ของประเทศไทย
ต่อเนื่องหลายวันแล้วอะนะคะ แล้วทุกคนก็รอฟังคำชี้แจงและเนี่ยค่ะ ครับ
ออกมาชี้แจงเรียบร้อยแล้วแบบนี้ค่ะคิมซอนโฮเนี่ยเป็นดาราดังมากตอนนี้
อายุสามสิบห้านะคะครับแล้วก็ยิ่งดังตอนมาเล่นนี่แหละ
โฮมทาวน์ชาชาคือดังสุดเขาบอกว่าเป็นสามีแห่งชาติ
เรื่องนี้ฮะนี่ฮะ ใช่ใช่ตอนสตาร์ทอัพมาเป็นพระรองแต่ตอนนั้นก็ดังแล้วค่ะ
แต่ซีรีส์เรื่องนี้จบไปเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี่แหละ ใช่ค่ะ
คุณเข็มมาสอนดูช่วงนี้ก็จะดีเพราะว่าไม่ต้องรอ ใช่ใช่
จะได้ดูจบดิฉันตั้งใจรอให้มันแบบจบเลยไงไม่ต้องลุ้นว่าเมื่อไหร่ตอนใหม่จะมา
แต่บางคน คือในในมุมของแฟนคลับของหัวหน้าหงเนี่ย
เขาก็มองว่าจะเป็นจดหมายการขอโทษหรือว่ายอมรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากตัวจริงเขาหรือเปล่า
ใช่ค่ะเพราะว่าปกติเหมือนกับว่าจะต้องเขียนด้วยลายมือและโพสต์
ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นแต่อันนี้เป็นการพิมพ์แล้วก็ส่งให้สำนักข่าว
ก็เลยเกิดคำถามเหมือนกันว่าใช่จดหมายจริงไหมหรือยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ
แต่คนไทยก็ดูเยอะล่ะซีรีส์นี้ ดูเยอะจริงๆนะฮะ แต่ผมว่าชอบนางเอก ใช่ค่ะ
นางเอกก็มีรักยิ้มน่ารักค่ะเรื่องก่อนหน้านี้ก็มีรักยิ้มเสน่ห์
ก็มีเสน่ห์ทั้งเรื่องฮะเรื่องนี้นะครับ